วันนี้ก็คุยกับคุณเขมสอนอยู่

ว่าใครจะเป็นคนหยิบหนังสือที่ทางหอสมุทรแห่งชาติ
กรุณาให้เรายืมมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน

เพราะอายุเก่าแก่ห้าสิบปี

ใช่ค่ะเมื่อสักครู่เห็นคุณภาคภูมิเปิดแบบ
ระวังมากค่อยอ่านค่อยอ่านนะคะ
คือวันนี้ต้องพูดถึงเรื่องของหนังสือจินดามณี

แต่เป็นตำราเรียนหนังสือไทยเล่มแรก

ซึ่งไม่แน่ใจว่าอยู่ในหนังสือจินดามณีหรือไม่ ครับ
แต่ว่าท่านนายกให้กันบ้านกับรัฐมนตรีไปไง
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าให้ไปท่องกันมาคนละบท

เพราะว่าจินดามณีเนี่ยมีเป็นร้อยบท
คือจินดามณีเนี่ยในยุคหลังแบบเรียนภาษาไทยเนี่ยยึดเป็นต้นแบบนะฮะ
เรียนภาษาไทยบางเล่มเขาก็ตั้งชื่อตามเลยว่าจินดามณี
คือน้องหนูบางคนอาจจะเอ๊ะ
ทำไมหนังสือเรียนภาษาไทยต้องชื่อจินดามณี
เอาว่ากันตามตรงนี่คือวรรณกรรม
วรรณกรรมเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งตั้งแต่สมัยกรุงศรีอายุทยา
แปลตามตัวเลยตรงชื่อเลยคือแก้วสารพัดนึก
วรรณกรรมเรื่องนี้เนี่ยพระโหราธิบดี
ในสมัยของสมเด็จพระนารายมหาราชเนี่ย

จะบันทึกเอาไว้ในหนังสือข่อยสมุดข่อย
ข่อยก็คือเอามาจากต้นข่อยใบข่อยอะค่ะ

หลังจากนั้นก็คัดลอกกันมาเรื่อยนะคะ
แล้วก็กลายมาเป็นใช้กระดาษแบบฝรั่ง

จินดามณีฉบับเป็นสมุดข่อยอยู่นะคะ

เช่นวัดท่าพูดที่สามพราน
นครปฐมยังมีเป็นใบข่อยอยู่ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นหนังสือไทยที่ควรค่า

ทางกรมศิลปากรเขาก็มีการจัดพิมพ์

เนื่องมาจากในการประชุมคณะรัฐมนตรี

กระทรวงวัฒนธรรมนำหนังสือจินดามณี
แจกให้กับคณะรัฐมนตรีที่เข้าร่วมประชุม

ให้การบ้านกับรัฐมนตรีว่าไปท่องกันมานะ

คือเรามีอักษรไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัย

สมัยกรุงศรียุธยาพระโหราธิบดี

มีกราบโครงกรมีอักษรอัคระ
ด้านภาษาไทยวรรณยุคพยานชนะ

ใช่ค่ะเราสองคนลองเปิดดูเนี่ย
ต้องบอกว่าอ่านยากเหมือนกันนะคุณภาคภูมิ
อันนี้เป็นฉบับห้าสิบปีที่แล้ว

นี่ยิ่งกลัว
ระวังนะค่อยเปิดนะ นะฮะ
จินดามณีเล่มหนึ่งสองกับบันทึกเรื่องหนังสือจินดามณี
และจินดามณีฉบับพระเจ้าบรมโกศนี่นะฮะ

ผมก็เปิดดูด้านในเนี่ยนะครับโอ้โห
คุณผู้ชมค่อยนี่นะฮะต้องค่อยค่อยใช่
คือเก่าแก่จริงนะครับห้าสิบปีแล้ว
แล้วก็มีกาบมีกรอนมีร้อยแก้ว
มีวรรณยุคพยานชนะเยอะแยะไปหมดเลย
ตั้งแต่สมัยจินดามณีเล่มหนึ่งอะเนี่ยฮะ

ครั้งแผ่นดินสมเด็จพระนารายมหาราช
ค่ะก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งที่ไม่ตรงกันนะคะ
แท้จริงแล้วมีกี่ฉบับ
แต่วันนี้เราก็มารวบรวมสรุปว่า
มีกี่ประเภทก็จะแบ่งออกเป็นประเภทให้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามท่านนายกรัฐมนตรี

ท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยถามกลับนักข่าวว่า

อ่านกันหรือเปล่าหนังสือจินดามณี
ไม่ใช่อ่านแค่บุภเพสันนิวาสนะ
แล้วท่านนายกก็ท่องบทกรรมให้ฟัง

ในความเป็นไทยว่าเรามีภาษาเป็นของตัวเอง

จะร้อยเรียงได้สละสลวยสวยงามขนาดไหน

ถูกต้องค่ะแล้วผู้สื่อข่าวก็ถามกันเสียงดัง

เกลียดจริงเลยเสียงอีปริกเนี่ย

หรือยังอะ ท่องได้ยังลงเข้าเล่าเต่ากันควันขโมงเห็น
ไม่ใช่ให้เขาไปขับเคลื่อนประชาชนพวกประชา

อยากให้คนไทยสนใจและภูมิใจว่า ประเทศเรามีภาษาของเราเองใช่ไหมตั้งหลายพ่อรามคำแหงใช่ไหมแล้วก็มีเนี่ยจินดามณีเป็นหนังสือสอนแรกเรื่องคมฉันกาบกลอน

มาจากบุพเพสันนิวาสนั่นแหละ มันมีเอกชนเสนอว่าอยากจะทำอยุธยา
เกลียดจริงๆเลยพวกวิพากษ์วิจารณ์
เสียงใหญ่ เป็ก อืม ค่ะ อ่า
แต่ว่าที่ท่านนายกได้ท่องให้ฟัง
ถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันขมงมีคันโพง

บาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเรา
ให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าเป็นหน้าอาย

อันนี้เป็นบทกรรมจากเรื่องพระอภัยมณี

ไม่แน่ใจว่ามีอยู่ส่วนหนึ่งในจินดามณีด้วยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะมีหลายเล่มหลายฉบับหลายประเภท
สำหรับจินดามณีก็ไม่แน่ใจว่าฉบับที่ไปแจก
ในการประชุมคณะรัฐมนตรีคือฉบับไหนเล่มไหนนะคะ
เพราะว่ายุคสุนทรผู้พระสุนทรโวหารเนี่ย
ท่านสมัยรัชกาลที่สองมาถึงรัชกาลที่สี่
แต่กรมศิลปากรก็เลยบอกว่าได้มีการจัดทำจัดพิมพ์ขึ้นมาใหม่
แล้วก็วางขายด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ปกแข็ง๑๐๐เล่มราคาเล่มละ๑๓๐บาท
ปกอ่อน สามพัน เล่มราคาเล่มละร้อยบาท
วางขายในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครับ
มีนาคมถึงแปดเมษายนนี้นะคะ
แล้วก็มีการวางขายในงานร้อยเจ็ดปี
แห่งการสถาปนากรมศิลปากรที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ขายวันแรก ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
คนสนใจไปซื้อกันเยอะมากคุณภาคภูมิ
นี่ค่ะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะ
หนังสือจินดามณีถือเป็นตำราเรียนหนังสือไทยเล่มแรก

ในรัชกาลสมเด็จพระนารายมหาราช

ตามที่สมเด็จพระนารายทรงดำรัฐให้แต่งขึ้น

จนถึงเรียนรู้วรรณคดีและอักษรศาสตร์ไทยชั้นสูง

คำพ้องเสียงคำประพันธ์
คำศัพท์ที่ใช้กันในชนชั้นสูง

มีข้อสันนิษฐานว่าจินดามณีเป็นหนังสือเรียน
สำหรับผู้ถวายตัวเข้ารับราชการ
หรือผู้ฝึกหัดเป็นกวีในสมัยนั้น
อย่างบทเรียนประถมกกาประถมมาลาและประธานุกรม

ข้อมูลจากหลายแหล่งไม่ตรงกันนะคะ

แต่ละฉบับก็จะปรับถ้อยคำให้เหมาะสม
ใช้ง่ายในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะ

หนังสือจินดามณีมีเนื้อหาแตกต่างกัน
แบ่งออกเป็นประเภทได้สี่ประเภทแบบนี้ค่ะ
หนึ่งคือจินดามณีฉบับความแปลก

เช่นฉบับสมุดไทยเส้นรง
สอง จินดามณีฉบับความพ้อง
มีข้อความส่วนใหญ่คล้ายคลึงกับฉบับที่โหราธิบดีแต่งนะคะ
สาม จินดามณีฉบับพระนิพนธ์กรมหลวงวงศาธิราชสนิท
เป็นฉบับที่กรมหลวงวงศาธิราชสนิท
ทรงพระนิพนธ์เรียนแบบจินดามณีของเก่า
และสุดท้ายจินดามณีฉบับหมอบรัดเล
ซึ่งเป็นฉบับแรกที่มีการตีพิมพ์
โดยรวบรวมตำราเรียนภาษาไทยหลายเล่มมาพิมพ์รวมกันค่ะ
หนังสือจินดามณีแต่ละฉบับจะต่างกันตรงที่
ข้อความเหมือนกันแต่อาจจะอยู่สลับช่วงกัน
เช่นบางตำราอาจจะไปอยู่ช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลาย

เนื่องจากในช่วงที่ยังไม่มีการพิมพ์
คัดลอกต่อกันมาก็เลยอาจจะมีความผิดเพี้ยน
แล้วก็ตกทอดกันมาเรื่อยเพราะเป็นลักษณะของการคัดลอก
ต่อกันมาเรื่อยในแต่ละยุคแต่ละสมัย

เขียนแบบเส้นหอระดานทำจากแร่สีเหลือง

แล้วก็ค่อยจุ่มเขียนทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าสีที่ผสมได้ก็จะมีลักษณะข้น
กว่าจะเขียนออกมาได้เนี่ยต้องใช้ความเพียรพยายาม

คุณผู้ชมไปหาชมหาซื้อได้ด้วยนะคะ

ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจนะคะ
หรือไปที่กรมศิลปากรที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเหมือนกัน
เพราะว่ามีท่านที่ถามเข้ามาเยอะนะครับ ใช่ค่ะ

จินดามณีก็คือต้นแบบของแบบเรียนภาษาไทย

เป็นความภูมิใจของคนไทยนะคะ